สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ นี่เรามีความสดใสเนอะ
มีแต่แก๊งผู้หญิงเนาะ สวยสาวสาวค่ะวันนี้ สสาวสาวคุณแม่ต้องได้อยู่นะ สาวสาวป้า
ขออาศัยอยู่ด้วยคนนะคะ ค่ะวันนี้สถานการณ์ข้างนอกเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม
เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าก็คือมืด ครึ้ม มากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมายังแบบโอเค มืดมืด
ยังมีแดดให้เราได้เห็นกันบ้างนะคะพอตกเย็นปั๊บโอ้โหมาตามนัดจริง
คือมืดครึ้มเลยอย่างที่เราบอกกันไปว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็พยากรอากาศล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ว่า ห้าถึงเก้า กันยายนเนี่ยร่องมรสุมจะพาดผ่านก็คือมีกำลังแรงขึ้นทั้งภาคเหนือนะคะค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจวบกับทางใต้ของเราเนี่ยค่ะ
ก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยด้วยมีกำลังแรงขึ้น
ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าฝนตกทั่วไทยจริงค่ะ

ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการ ธรณีพิบัติภัยกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มีการออกมาแจ้งเตือนนะคะว่าเฝ้าระวังเรื่องของดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก
ในหลายพื้นที่ในช่วงวันที่หกถึงเจ็ดกันยายนนี้

ตากเชียงใหม่เชียงรายลำพูนน่านพยาวกำแพงเพชร
อุทัยธานีอุตรดิษฐ์พิศนุโลกเพชรบูรณ์เลยชัยภูมิ
นครราชศรีมาอุบลราชธานีกาญจนบุรีนครนายก
ปราจีนบุรีระยองจันทบุรีตราดระนองพังงานและสุราธานี

เตือนเฝ้าระวังภัยดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก
ระหว่างวันที่หกถึงเจ็ดกันยายนนี้
โดยเฉพาะถ้าเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงภัยดินถล่มเนี่ยค่ะ
ก็จะมีที่อำเภอชาติตรการนครไทยวังทองจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
อำเภอเมืองเขาค้อหล่มศักดิ์ลมเก่าชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
อำเภอด่านซ้ายภูหลวงภูกระดึงจังหวัดเลยค่ะ
อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
อำเภอปักช่องศรีคิ้ววังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
อำเภอเมืองแกรงเขาชะเมาจังหวัดระยอง
แล้วก็ที่จันทบุรีนะคะจะมีอำเภอขลุงมะขามแล้วก็เขาคิชกูธ
อำเภอบ่อไร่เขาสมิงเกาะช้างจังหวัดตราด
อำเภอเมืองกระบุรีละอุ่น
กะเปอร์สุขสำราญจังหวัดระนอง
แล้วก็อำเภอกระโปรงคุระบุรีตะกัวป่าจังหวัดพังงาน
อันนี้ก็คือเนื่องจากว่ามีฝนตกหนักอะค่ะ
วัดปริมาณน้ำฝนต่อวันได้มากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตร
แล้วก็เริ่มมีน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่แล้วนะคะ
ดังนั้นก็คืออาสาสมัครต่างที่เป็นคนของกลุ่ม
รวมไปถึงประชาชนในพื้นที่เขาบอกว่าช่วยกันหน่อย
ก็คือถ้ามันเกิดเหตุการณ์บอกว่าดินถล่มน้ำป่าไหลหลาก
มาเนี่ยช่วยแจ้งเตือนคนในหมู่บ้านที
เพราะบางทีไม่ทันมาเร็วมากอะนะคะ
อันนี้เป็นเรื่องราวของในประเทศไทย
ทีนี้พูดถึงพายุไต้ฝุ่นหินหนามหน่อ
อย่างที่บอกไปสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือ
ขึ้นไปที่เรียบร้อยนะคะที่ญี่ปุ่น
ใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ก็คือที่เกาหลีใต้
ซึ่งที่เกาหลีใต้เองเขาบอกว่ามันเป็นพายุที่รุนแรงที่สุด
โดยไต้ฝุ่นหินน้ำหน่อเนี่ยนะคะ พัดด้วยความเร็วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยค่ะต้องบอกว่าพัดขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของเกาหลีใต้นะคะ
ซึ่งฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วก็ลมกระโชกแรงเนี่ย
มีการพัดทำลายต้นไม้เสาไฟถนนหนทาง
แล้วก็ทำให้บ้านเรือนประชาชนกว่าสองหมื่นหลังคาเรือน

โดยกระทรวงกิจการภายในและความปลอดภัยของเกาหลีใต้ระบุบอกว่ามีชายคนนึงเนี่ยหายไปกับกระแสน้ำเชี่ยวกราก
ที่เกิดจากฝนตกหนักที่เมืองอุนซานแต่ยังไม่มีรายงานของผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกเฉียงเหนือสู่ทะเลเปิด
หลังจากพัดผ่านทางตอนใต้ของเกาะเชจูก่อนจะขึ้นฝั่งที่ใกล้กับท่าเรือหลักของเมืองปูซาน

ใช่ต้นไม้ก็คือพังระเนละนาดหมดเลยนะคะมีประชาชนกว่า สามพันสี่ร้อย คนในภาคใต้ของประเทศเนี่ยค่ะ
ที่ต้องอบพยพจากบ้านเรือนเนื่องจากว่ามีความกังวลด้านความปลอดภัย
ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการแนะนำให้อบพยพผู้คนอีกอย่างน้อย หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะคะ
โดยตอนนี้มีอาคารอย่างน้อยห้าหลังแล้วก็ถนนอีกหลายสายที่ได้รับความเสียหาย
รวมไปถึงโรงเรียนค่ะมากกว่าหกร้อยแห่งทั่วเกาหลีใต้ถูกปิด
เที่ยวบินถูกยกเลิกมากกว่าสองร้อยห้าสิบเที่ยวบิน
เช่นเดียวกับท่าเรือข้ามฝากเจ็ดสิบแห่งที่ระงับการให้บริการไปค่ะ
ซึ่งตอนนี้จริงต้องบอกว่าพายุเคลื่อนออกไป
ก็คือออกไปทางทะเลเปิดจะขึ้นไปทางญี่ปุ่นก็คือ

เริ่มเดินทางไปเกาหลีไปญี่ปุ่นกันเยอะนะครับ

ธรรมชาติช่วงนี้มาแรงจริงมาทั้งโลก
เพราะว่าถ้าฝั่งยุโรปเนี่ยก็เจอพายุเจอของฝั่งเขาจะเป็นเฮอริเคนใช่ป่ะคะ
แล้วก็เจอไฟป่าเพราะว่าแรงด้วยเจอคลื่นความร้อน
ปากีสถานเจอไปสี่สิบเก้าองศาไม่รู้จะอยู่ยังไงใช่

คือตอนนี้ต้องบอกว่าปรากฏการณ์ลานีย่านี่คือยาวต่อเนื่องมา
ปีที่ผ่านมาเราเจอปรากฏการณ์นี้มาตลอดนะคะ
แล้วจริงต้องบอกว่านักวิชาการหลายคนก็บอกค่ะ
จนถึงปลายปีหรือว่าต้นปีหน้าเลยทีเดียว
อะไรที่แบบว่ามันไม่เคยเกิดมันจะเกิด
อะไรที่แบบว่าอย่างแรงอย่างนี้มันจะแรงจัด
ถ้าน้ำมาน้ำมันจะมามากกว่าปกติ
ถ้าเราเห็นจริงเนี่ยทางออสเตรเลียเองค่ะช่วงที่ผ่านมาก็น้ำท่วม

ลูกเห็บตกอย่างหนักหน่วงมากอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกลูกเท่าเกือบเท่า
กอล์ฟอะค่ะ ใช่นั่นแหละ แล้วเยอรมันเยอรมันก็น้ำท่วม ปกติไม่เคยน้ำท่วมในเมืองในเมืองอะไรเงี้ยท่วมกันไปหมดเลยจริงๆ โดนศีรษะเด็กจนเสียชีวิต
วันนี้ก็มีแผ่นดินไหวด้วยใช่ไหม ที่จีนแผ่นดินไหวตายไปประมาณสี่สิบกว่าศพได้ค่ะ แปดอืมระมัดระวังดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะคะ ทั่วเลย ดีๆแล้วก็อย่างเผชิญหน้าง่ายสุดก็หวัด เนาะอากาศแบบนี้ระวังเป็นหวัดนะลูกเด็กเล็กแดงแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ ไข้เลือดออกอีกนะคะระวังนะ ไข้เลือดออกแม่กำลังมา
มีแหล่งเขาเรียกว่าน้ำขังอะไรก็ รีบไปเทซะ
อย่าให้มันขังอย่าให้เขาได้เพาะพันธุ์
จริงนี่ก็เป็นประเด็นเรื่องโลกร้อนเหมือนกันเนาะ

น้ำมันใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีลงถูกไหมคะมีมีวันหนึ่งลงไปสอง

ปรากฏว่าพรุ่งนี้ค่ะนะคะปตทรวมไปถึงบางจาก
พรุ่งนี้มีการปรับน้ำมันนะคะแก๊สโซฮอลขึ้นแปดสิบสตางค์ค่ะ

มีการตรึงราคาต่อเนื่องกันไปไม่เกินสามสิบห้า
บาทก็คืออยู่ที่ สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อเนื่องไปอีกนะคะ ค่ะ
นี่แหละหลายคนบอกว่าเอ๊ะฉันกำลังจะเติมน้ำมัน
กำลังรอดูว่าจะลงอีกไหมนะอะไรอย่างนี้

ตอนนี้น้ำมันเหมือนหุ้นเลยนะบางทีรอไม่ได้

แต่นี่ยังดีนะประกาศก่อนวันนี้
อย่างน้อยเราก็ยังได้เติมเพราะว่ามีผลพรุ่งนี้ตีห้า
แล้วเราก็เหมือนเล่นหุ้นนะจริงเราเต็มที่ก็แค่เต็มถังเนาะ
แต่เราลุ้นเหมือนกับแบบ อยากจะเติมสักสองถังล่วงหน้า

นี่เราอ่านข่าวกันอยู่ที่นี่ก็เสียงฟ้าร้องคืน

ที่ไหนตกที่ไหนหยุดตกแล้วแจ้งมาได้นะคะ

หน้าตึงมากแม่ทำอะไรมาคะแม่เติมอะไรมา?
หน้าไม่ตึงค่ะหูตึงค่ะ ไม่จริงอะแม่

คือคนเราขับรถชนแล้วถึงขนาดกับต้องลงมา

เป็นเด็กนักเรียนอายุสิบแปด สามคน

แล้วคนยิงเมายาบ้า

น้องขี่มอเตอร์ไซค์มากันสามคน
แล้วบังเอิญไปเจอกับรถของผู้ก่อเหตุนะคะ

เหมือนแบบไปชนกันเฉียวชนกันนะคะ
เนี่ยแล้วผู้ก่อเหตุพอรู้ว่ารถชนไม่พอใจ
คว้าลูกซองนะคะลูกซองยาวนะคะ
ลงจากรถมาแล้วยิงใส่กลุ่มคนก่อเหตุปั้งไปเลย
แล้วรถของน้องก็ไฟลุกไหม้ด้วย
พอยิงเสร็จคนก่อเหตุก็ขับรถหนีไป

น้องน้องเสียชีวิตเลยค่ะล่าสุดเนี่ยตำรวจจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา

ตำรวจเนี่ยบุกไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุนะคะ
อยู่ที่ตำบลพรุเตียวเหตุการณ์เกิดที่นี่กระบี่นะคะ
บ้านของคนก่อเหตุเนี่ยเป็นร้านเปลี่ยนยางแล้วก็ล้อแม็กซ์รถยนต์
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นเจ้าของร้านชื่อธีรศักดิ์บุญเรือง

อายุไม่น้อยแล้วนะคะสี่สิบสองปีตำรวจมาถึงเจอสภาพนี้เลยเห็นไหม

เพราะว่าเพิ่งจะไปเฉียวชนกับน้องมาเมื่อกลางดึก
พอตำรวจมามากันยี่สิบกว่านายนะมาปิดล้อม
ก็พยายามเจรจาจะให้ธีรศักดิ์ออกมาธีรศักดิ์ไม่เปิดประตูเลยนะคะ
สุดท้ายต้องให้พ่อแม่ธีรศักดิ์มาช่วยเจรจา
ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปธีรศักดิ์หรือเสียต้อยแง้มประตูออกมาดู
ครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ออกมาอีก
สักพักคว้าปืนออกมาด้วย
แล้วพอเห็นพ่อของตัวเองยืนอยู่ฝั่งตำรวจนะคะ

จังหวะนั้นตำรวจก็เลยบุกเข้าชาร์จเลย

ตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจสอบดูปรากฏว่า

มีปลอกกระสุนปืนจุดสามห้าเจ็ดกระจายอยู่ตามพื้น

คือคลั่งแล้วก็ยิงยิงยิงอยู่ในห้องอย่างนี้นะคะ
เบื้องต้นพอไปสอบถามดู
ธีรศักดิ์หรือเสียต้อยให้การไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
แต่ยอมรับว่าเมื่อคืนเสพยาบ้าไปสองเม็ด
แล้วขับรถออกจากบ้านของภรรยา

เอาปืนลูกซองมายิงใส่กลุ่มน้องเลย

แล้วเผารถน้องเขาเหรอที่รถน้องไฟไหม้

รถมันไฟลุกจากการชนกัน

คือเรื่องนี้ได้คุยกับภรรยาของเสียต้อย
ภรรยาเสียต้อยบอกว่าคือจริงอะ
รู้ว่าสามีติดยามานานแล้ว

พยายามพาไปบำบัดพยายามให้เลิก

คือเธอบอกว่าถ้าเธอออกไปพร้อมกันอะ
มันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ได้

กลับมามันก็เสพใหม่ติดใหม่อยู่แบบนี้

เคยโดนคดีฆ่าคนตายมาแล้วนะคะ
แต่คราวนั้นสารดีกายกฟ้อง
ก็ไม่คิดว่าครั้งนี้มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก

เด็กมัธยมสามชีวิต

แล้วก็ไปที่วัดพรุเตียวนะคะ
ไปที่วัดที่จัดงานศพของน้อง

เขาไหม มีเสียงเขาไหม ผมจนนึงครับผมยิงเลย ผมไปคนเดียวครับ เราไปที่คนอะ ใช้ปืนแล้วยิง ปืนแล้วยิง ปืนลูกซองถึงยิงคนไหนก่อน ไม่รู้ต้องครับ
ผู้หญิงผู้ชาย ยิง ผู้หญิงก่อน ผู้หญิงก่อน ผู้ชายยิงคนเดียวแล้ว คนล่างเพื่อนครับ นั่งเพื่อน ยิงไปกี่นัด ยิงจับนั่น

พ่อแม่ของน้องเขาอะคือ
มันเกินคำว่าใจสลายไปมากอะค่ะ

เป็นที่ตั้งศพของน้องพันธิราค่ะ
คือพอที่บ้านชาวบ้านเพื่อนญาติรู้ข่าว

คุณแม่ของน้องบอกเสียใจมาก
เสียใจจนไม่รู้จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดยังไงดี
ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนมายิงลูกสาวตัวเองแบบนี้
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรมาก่อนเลย
แม่บอกแม่ขอเลยนะตำรวจต้องดำเนินคดีให้แม่อย่างถึงที่สุด
เพราะว่าแม่เนี่ยเสียลูกไปแบบไม่มีวันกลับ
ส่วนศพของน้องอีกสองคนนะคะน้องนนทพัฒน์น้องผู้ชายเนี่ย
นำศพไปตั้งไว้ที่วัดถ้ำโกบที่ตำบลหน้าเขา
ส่วนน้องนัทนิชาเนี่ยศพอยู่ที่ตำบลเขาพนมไปที่วัดห้วยเสียดนะคะ
คือยาบ้าตอนนี้มันหากันได้แบบ ดูเหมือนง่ายมาก

ถูกมากค่ะอย่างในกรณีของคนนี้
จริงเขามีเคยซื้อมาก่อนหน้านี้แบบร้อยเม็ดสามร้อยบาทอย่างนี้
จริงคือมันกลายเป็นว่าพอมันหาง่ายแบบนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ยาก
หลอนยาคลั่งยาเยอะมากจริงในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชม
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปเคารพทงชาติแล้วกลับมากันต่อค่ะ
ในระหว่างที่เราเคารพทงชาติคนก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันมาแบบมากมายเลยทีเดียวนะคะ
แล้วมือปืนเองก็พูดเหมือนเขาก็ยังไม่ได้สติเนอะเหมือนยังลอย
คนเมายาพี่ผัดคือมันคือหน้าตาเขาดูไม่รู้สึกไม่รู้ว่าเขารู้ไหมว่าสิ่งที่เขาทำอะมันร้ายแรงแค่ไหน
คือคุณผู้ชมก็ส่งมาบอกเยอะนะคะว่าจริงแล้วตอนที่ชนกันเหมือนน้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
น้องเปิดไฟสูงเพราะว่าฝนมันตกหนัก เนี่ยขับรถไปชนน้องเลย
ขับรถไปชนมอเตอร์ไซค์ที่เขาเปิดไฟสูงแล้วก็ลงไปยิงยิงยิงมีกล้อง วงจรปิด เออลองดูกล้อง วงจรปิดหน่อย อ่าลองไปดู ภาพเหตุการณ์ ค่ะ ดูซิค่ะ เนี่ยวิ่งมาชน น่ะชน โครม เลย อุ้ย ชนเลยนี่ แล้วเขาก็ตกไปอีกข้างทางแล้วนะคะ อืม อืมก็เจ็บแล้วนะ อืม เนี่ยแล้วก็ลงไปยิงเขา

ยังไม่เห็นไฟลุกใช่
อาจจะต้องดูว่าแบบ เดินลงไปแล้ว เนี่ยเรายิงอะ แต่นะเขาบอกว่าอืม
แล้วเอาลูกซองยาวมายิงเด็กอะ อืมแต่ก็ไม่เห็นไฟลุกเนอะ
ต้องเป็นคนแบบไหนพกปืนลูกซองไว้ในรถ เขาไม่มี
จากจากเมื่อกี้ที่เขาฟังเขาบอกว่าไฟลุกเลยตอนไฟลุกเอง
บอกไฟลุกเองนี่ยิงนัดที่หนึ่งอืมแล้วเดินตามไปดู
สามเนี่ยเอาสามนัดสามคน

หลายคนบอกว่าโหอยากให้โทษประหารมันกลับมาจังเลย
ใช่จริงโทษมันต้องแบบหนัก
พอที่คนเราจะกลัว ยกฟ้องอะไรที่ เนี่ยยังไม่ยังไม่มีข้อมูลเหมือนกันว่า อันนี้คือคุณแม่ของผู้ก่อเหตุ
ให้ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าลูกชายเคยต้องโทษคดีฆ่าคนตาย
แต่ว่าสารดีกายกฟ้องนะคุณแม่ยังไม่ได้บอกว่ามีอะไรลอง
ลองฟังเสียงคุณแม่หน่อยดีไหมคะ ค่ะ

หลายปีถ้าไม่เรียนหนังสืออะไรมาแต่ยมเลยอ่า เรียนมาเป็นจาน ถ้าไปยุ่งเต็บหลายปีเดี๋ยวคนนั้นเสียใจไม่เสียใจเป็นตึ้งหลูล้านเราเลย มันก็หลูล้านไปก็กระรับ ครับ ถึงไม่ใช่

การเกิดขึ้นนี่ก็ต้องทำตามหน้าที่

นี่ สี่สิบสอง คือติดมาแบบเกือบยี่สิบ ยี่สิบ ปีได้ไหมคะ?

มีประวัติเคยต้องโทษคดีฆ่าคนตายยังมีปืนติดตัวตั้งสองกระบอก
ไม่น่ามีปืนอีกลูกซองอีกอะ

แม่บอกแม่ใจสลายมากนะน้องพันธิลา

ครับน้องก็ปกติเป็นคนยังไงบ้าง เรียบร้อยค่ะ
นี่เดี๋ยวตำรวจต้องไปตรวจสอบอีกเหมือนกัน
เพราะว่าอย่างที่พี่ผัดบอกว่าตอนที่ดูกล้องวงจรปิด
ก็ยังไม่เห็นไฟมันลุกใช่ป่ะคะ
ก็เดี๋ยวคงต้องรอให้เขาสั่งยาก่อน
แล้วตำรวจคงต้องไปตรวจสอบดูว่าสรุปแล้วเนี่ย

หรือเขาเผาหรือเขาอะไรยังไงแต่ก็คือตอนนี้ก็คือฆ่าคนตายสาม
คนแบบโดยเจตนาด้วยอะอันนี้ แสดงความเสียใจกับครอบครัวจริง
จ้ะกลัวจะไม่ถึงที่สุดเนาะ

วันนี้ก็คือเสียอนาคตของชาติไปแล้วสามคน

เมื่อวานเราอ่านเรื่องการเพิ่มโทษจราจรใช่ไหมคะ

เออคือคุณผู้ชมบอกเยอะเลยว่า
นอกจากเพิ่มโทษจราจรแล้วเนี่ยพวกคดีค้ายาคดีข่มขืนเสพยาอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มอีกเลยได้ไหมล่ะให้มันหนักไปเลยคนจะได้หลาบจำ
จะได้ไม่กลัวจะได้จะได้กลัว
ไม่งั้นมันก็รู้สึกว่าเออแป๊บเดี๋ยวก็ได้ออกอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่ น้องๆแบบไม่รู้เรื่องอะไร สงสาร แม่ก็คิดดู
ก็คือเข้ามหาลัยก็ต้องอนาคตมันสิบแปดปีแล้วแม่

เข้าใจ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยเนาะ อืม

ไปดูเรื่องของรถตู้ค่ะที่วิ่งบนฟุตบาท
แล้วก็เกือบจะไปเฉียวชนคุณแม่ของน้องมากกี้

เรื่องนี้พอมันเกิดขึ้นเนี่ยคุณแม่เองเขาก็มีการโพสต์เนี่ยค่ะ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเรื่องด่วนที่สุด
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพท่านชัดชาติในฐานะที่เป็นเพื่อนวิ่งสวนลุมด้วยกัน
วันนี้ดิฉันเดินกลับบ้านที่ถนนหลังสวนดิฉันเดินบนทางเท้า
รถคันนี้ก็ขับบนทางเท้าเกือบจะชนดิฉัน
ซึ่งคุณแม่เนี่ยเขาก็มีการไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สอนอลุมพินี
เพื่อจะดำเนินคดีกับคนขับรถตู้นะคะ
ทีนี้คุณชัดชาติเองเขาก็เลยเปิดเผยถึงกรณีนี้
บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยไปวิ่งสวนลุมพินีก็ยังไม่เจอ
แต่เท่าที่อ่านเข้าใจว่าการไปขับรถบนฟุตบาทก็ไม่ถูกกฎหมายอยู่แล้ว
ถ้าเกิดมีทะเบียนอยู่ผมว่าเทศกิจน่าจะดำเนินการได้
อย่างมอเตอร์ไซค์เองเนี่ยถ้ามีหลักฐานว่าไปขี่บนทางฟุตบาท
เราจะตามไปจับถึงบ้านนะคะ
ขับขี่บนทางเท้าเป็นหน้าที่เทศกิจตามพรบความสะอาด

แสดงว่าปรับได้ถึง สี่พัน บาทในปัจจุบัน
แต่ถ้าอยู่บนถนนของตำรวจก็แยกหน้าที่กัน
เท่าที่ดูในรูปของคุณแม่คุณชาติชาติบอกว่า
อันนี้น่าจะขี่บนทางเท้าหรือเปล่า
เดี๋ยวตัวคุณชัชชาติเองก็จะให้เทศกิจไปดำเนินการ
แต่เพราะเอิญเมื่อเช้าเนี่ยไม่ได้เจอท่านไม่รู้ท่านไปหรือเปล่า
ทีนี้เมื่อถามว่าปกติเจอกับคุณแม่ของคุณมากกี้ตอนเช้าบ่อยหรือเปล่า
คุณชัชชาติก็บอกว่าไม่แน่ใจ

แต่คุณแม่เคยถ่ายรูปคู่กับอาจารย์นะคะ

เหรอถ้าเกิดมีอะไรให้รับใช้ก็เชิญได้เลยทุกคนนะ

ทีนี้เนี่ยล่าสุดผู้มนวยการเขตปฐุมวันนะคะ

บอกว่าตำรวจเนี่ยทราบตัวคนขับรถตู้แล้ว นะคะ
เป็นรถตู้รับนักท่องเที่ยว

ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มีการโทรศัพท์พูดคุยขอโทษกันไปแล้ว

ขอโทษแล้ววิ่งบนทางเท้า
คือขอโทษได้แต่ต้องแก้ไข

เอาจริงอันนี้มิ้นว่า advance มากนะปกติอะมิ้นเคยเจอแต่
มอเตอร์ไซค์ เคยเจอแต่มอเตอร์ไซค์ซึ่งอันเนี้ยคือบางทียอมรับบางคนก็ชินไปแล้ว แต่จริงๆมันก็
ไม่ควรชิน เคสเนี้ยคุณแม่ แต่นี่มันรถใหญ่เนอะ
กี้เจอคือแอดวานซ์สุดจริงนะคะรถตู้เลยอะ อะผู้ว่าก็ต้องจัดการแหละเนาะ

ยังไม่มีไม่มีในที่เขียนเอาไว้ในในเมื่อวานอะ มันมีแต่ในรถส่วน

ทุกคนก็คือไม่พอใจกับการขึ้นราคาค่าปรับ
โดยทุกคนก็จะบอกว่าขึ้นค่าปรับและค่าแรงทำไมไม่ขึ้น
คิดว่าคนไทยรวยมากใช่ไหมถึงมีเงินจ่ายค่าปรับนู่นนี่นั่นนู่น
เพราะมีอีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่าถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ทำผิด

เนี่ยคือมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ที่น่าคิดเหมือนกันว่า
คนคนกลุ่มนึงส่วนใหญ่เหมือนกันก็มองว่าแบบ
ค่าปรับมันแพงมากทำไมขูดลีดกันขนาดนี้
อีกฝ่ายนึงก็บอกว่าอ้าวก็อย่าทำผิดสิ
เพราะอันนี้มันคือค่าปรับในกรณีที่คุณทำผิดนะ
เพิ่มอัตราโทษสูงก็เพราะป้องกันการคนทำผิด

บางคนบอกว่ามันแก้ได้จริงหรือเปล่า

แต่อย่างเมืองนอกการขับรถผิดเนี่ยโดนปรับแพงมาก

ใช่ เออ ก็เลยต้องเขียนใบสั่งออกมาแบบชัดเจนนะคะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เลยต้องชี้แจงกันตรงนี้ว่าแบบคือจริง

ก็อย่าขี่ย้อนสอนก็อย่าขี่

อยู่หลังแฮนด์หรืออยู่หลังพวงมาลัย ก็คือมีการขับขี่

ไม่ว่ามันจะระยะทางแค่แบบ

คือแบบอยากทำความเข้าใจไว้นิดนึง

ส่วนเรื่องนี้อันนี้ถือว่าเพิ่มแล้วนะ
ถ้าจำกันได้ ยี่สิบห้า สิงหาคมมีภาพป่ะคะ

อันนี้วันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมเดือนที่แล้วอะนะคะ

อุเทรนถวายอีกห้าสิบหกสิบคนเกือบร้อยคนนะคะ
แล้วตะลุมบอลกันแบบหูยับเยินไปหมดเลย
ตำรวจต้องเข้ามาแยกเข้ามาห้ามนะคะ
สุดท้ายแล้ววันนี้ลงดาบเลยนะคะ
ผู้กำกับการสอนอปทุมวันเนี่ยนี่นี่ภาพเหตุการณ์
แล้วฟ้าที่ยังไม่ตกดินเลย

เขานัดกันมาค่ะนัดกันมาตีกันเลยค่ะ

มีตำรวจแต่ตำรวจมีน้อยเกินไปเห็นไหมคะ
ตำรวจมีสามนายที่เหลือมีเป็นร้อย
ตำรวจก็ห้ามแหละแต่ก็ไม่รู้จะห้ามยังไง

ผู้กำกับการสอนอปทุมวันเขาบอกว่า

เรียกนักศึกษาอุเทรนถวาย สิบเจ็ด คนมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียก

คือมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
คือกระทำการเพื่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง

ตำรวจก็โดนเหมือนกันค่ะมีโดน
มีโดนผลักมาล้มอะไรอย่างนี้
ข้อหาที่สามคือข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ
ทุกคนก็คือโดนแจ้งข้อหา
แล้วก็นำตัวส่งฟ้องศาลแขวงปฐุมวัน
แล้วสารแขวงปฐุมวันพิพากษาแล้วนะคะ
คุกคนละหนึ่งเดือนปรับคนละหนึ่งหมื่น
แต่ว่าโทษจำคุกเนี่ยให้รอลงอายาหนึ่งปีค่ะ

จับแล้วก็ ต้องแบบปรับเลยอะไรเลย
ส่วนเขาบอกว่าไม่ได้จัดการแต่อุเทนอย่างเดียวนะ
ปฐุมวันอีกยี่สิบคนตอนนี้เดี๋ยวจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
พฤหัสบดีนี้แปดกันยายน
ยเจอตรงซอยหกสองอะเอ๊ะตำรวจ

ทำไมทำไมเด็กนักเรียนไปนั่งอยู่ตรงฟุตบาทอย่างนั้นเยอะแยะ
ไม่น่ามีอะไรมั้งสักพัก
มีดาบออกมามีอุปกรณ์ออกมาจากตัวเขาอะค่ะ
แต่ก็คือให้เอาอาวุธออกมาอุ้ย แอบได้ยังไงอะ
อีดาบยาวอะค่ะ คือ ตั้งใจเลยอืม เคยเห็น
ก็เห็นบางคนเหมือนเหมือนใส่ไว้ที่กางเกงบ้างใส่ไว้ที่หลังบ้างแล้วขี่มอเตอร์ไซค์อะ

แบบนึกออกไหมไม่รู้เขาทำกันยังไง

แต่เขาจะโดนอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยบอกเขาต้องพกไว้ระวังตัว
ข้างในพี่ผู้ชายข้างในเขาบอกว่าอ๋อเขามีปลอก
อ๋อใครพกไว้ด้วย

ก็ต้องไปเคลียร์กันเรื่องของสถาบันต้องมีตำรวจลงไปเพื่อจะไปตรวจค้นอาวุธของ
นักศึกษาอีกอย่าง เงี้ยนึกออกไหมคะ พี่ อืม ค่ะ ใช่ แล้วบางทีเด็กเขาก็จะบอกไงเขาก็ไม่ได้อยากพกอืม
แต่เวลาเขาโดนเขาก็ไม่มีอะไรป้องกันตัว
คือบางคนบางคนก็ไม่ได้ไปมีเรื่อง
แต่ว่าเตรียมพร้อมไว้เผื่อมีเรื่อง
ปิดสถาบันเลยดีไหม มันก็
มัน น่าจะเอาอยู่ รุนแรงไปไหมคะหรือมันควรหรือยังไงดี
อืมไม่รู้ต้องแก้ปัญหายังไงปัญหาเนี้ย

ช่วยปรับเปลี่ยนสัญญาณไฟจราจรให้ไม่กระพริบ

อันนี้จะแจ้งไปที่ใครอะแม่มันคนละกรมกันใช่ไหม

ที่แถวบ้านดิฉันไฟเสียมานานแล้วค่ะ กรุงเทพไปแหละ อยู่กรุงเทพไหมคะ แจ้งผู้ว่าก่อนได้ไหม หรือต้องแจ้งเอ่ออะไรอะบกจรอะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหม ต้องจร เพราะบางทีเขาบอกเขาบอกเขามีเขามีเหตุผลนะ ไฟเขียวอยู่พอจะขับไปถึง
กลางถนนเปลี่ยนเป็นไฟแดงเป็นฝ่าไฟแดงใช่งั้นโดนปรับเลย
อันนี้แรงมากอะอันนี้ อันนี้ต้องติดต่อกล้องวงจรปิดแล้วนะ อันนี้ไม่ได้

โดนปรับไปตั้งหนึ่งพันบาท

คนเข้ามากดบอกว่าถูกต้องค่ะดิฉันก็โดนเหมือนกัน

จริงถ้าจอดแค่จอดเวลารถติดแล้วจอดคล่อมทางทับทางม้าลายค่ะอืม
แล้วถ้าคนที่ถ่ายรูปแล้วเอาไปฟ้องตำรวจคนนั้นได้เงินด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวนี้จะเริ่มมีแบบว่าหลายกรณี
ที่เป็นหูเป็นตาให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีแบบว่าส่วนแบ่งบางอย่างที่จะได้ไปด้วย

แต่บางจุดเราก็โดนเสียตังค์ไปฟรีเหมือนกันนะ
อย่างตรงตรงนั้นเขาเรียกอะไรนะตรงเพชรบุรีอะค่ะ

พอเลี้ยวขวายังไม่ทันได้เลือกเลนอะ
จับแล้วเพราะว่ามันเป็นเลนบังคับให้เลี้ยวขึ้นทางด่วนเลย

เขาก็จะบังคับให้แม่เลี้ยวขวาเพื่อจะขึ้นทางด่วน แม่ต้องอยู่เลนกลาง ไม่แต่บางที ไม่ทันได้เลือกนะคะแบบ ไม่ทัน เปลี่ยนเลนไม่ทัน
กำลังจะแหละอะไรอย่างเงี้ยอ้าว ตรงนั้นไม่ได้เลย เพราะว่าขวาสุดเขาเขาบอกเลยเส้นนั้นมันคือต้องเลี้ยวขวาแล้วขึ้นทางด่วนอย่างเดียว แล้วกล้องชัดเวอร์แม่ ชัดเวอร์ใช่

แต่ว่ากำลังจะอะไรอย่างนี้มันไม่ทันไง

นี่เราอยู่กับโควิดมาจริงเนี่ย

ปีแล้ว ค่ะยังอยู่
ปีที่ผ่านมาเราฉีดวัคซีนกันไปบางคนเข็มที่สี่และเข็มที่ห้าแล้วฉันจะต้องฉีดเข็มต่อไปยังไง
หลังจากนี้พอมันกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเราจะฉีดวัคซีนแบบปีละครั้งเหมือนไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าอะไร
ใช่เขาบอกว่าตอนนี้นะคะกรมควบคุมโรคเขาก็แจ้งมาอย่างนี้ค่ะว่า
ปีหกหกเนี่ยเขาจะปรับให้เหลือฉีดปีละเข็มนะคะเน้นพวกที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคล้ายๆจะเป็นแนวแบบออกไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ย
ค่ะ ออกเป็นทางดูแลแบบนั้น ก็คือนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรนะคะ รองอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะ บอกว่าอย่างนี้
กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าอยู่ตอนนี้ช่วงนี้กำลังอยู่ในระหว่างการศึกษาแล้วก็พิจารณาเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งก็จะมีการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้เนาะ
ส่วนจะเป็นวัคซีนรุ่นใหม่ตัวไหนหรือจำนวนเท่าไหร่เนี่ยนะคะก็จะพิจารณานำมานะคือตอนนี้กำลังประชุมแหละจะสรุปว่ายังไงเนาะ
ก็ขอให้คณะกรรมการวัคซีนเนี่ยพิจารณานะว่าจะเอาแบบไหนกันแน่นะพอดีเนี่ยเราไม่รู้ไงบางทีไปเข็มที่เท่าไหร่แล้วอย่างที่รถเมย์บอกเมื่อกี้เนาะ
หากฉีดเข็มเดียวเนี่ยนะคะก็จะเน้นเป็นกลุ่มเสี่ยงนะแบบวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะแล้วทีนี้นะคะเขาบอกว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะเน้นกลุ่มเสี่ยงเป็นหลักก่อนนะถ้าคนที่ไม่เสี่ยงหรือเป็นผู้ใหญ่วัยทำงานเนี่ยนะที่ดูแลตัวเองได้เนี่ยนะก็จะเป็นทางเลือกไปนะไม่บังคับให้ทุกคนรับวัคซีนเหมือนกันหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เน้

ไปทำงานหรือไปในที่ชุมชวนพี่ผัดกระโพนนะคะก็จะแสบแสบนิดหนึ่งแหละอืมฟึดฟึดเหมือนมันจะเป็นพาวเดอร์หน่อยหน่อยแล้วมันก็จะเคลือบอยู่มันจะเคลือบแต่ก็ใช้ได้นะใช้ได้อยู่เพราะว่าเออรู้สึกว่าเราปลอดภัยอ่ะอืมแต่เราไม่รู้ว่ามันช่วยได้เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงใช่เราไม่รู้ว่ามั

โดยนายบำรุงอยู่เจริญนายกเทศมนตรีของอำเภอนวลสมบูรณ์เนี่ยค่ะ
ก็มีการบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทำให้หลายคนไม่สบายใจเนื่องจากว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
อาการทางจิตจึงทำให้เกิดการหลอนแล้วก็ขาดสติ
เลยวิ่งมาที่องค์ย่าโมเพื่อหวังจะให้องค์ย่าโมช่วย ทางด้านชาวบ้านโนนสมบูรณ์ที่มาร่วมรำบวงสรวงขอขมากับองค์ย่าโมก็บอกอะค่ะบอกว่ารู้สึกยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มนะคะ อืม
เพราะว่าองค์ย่าโมเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเคารพนับถือ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเองก็มองเห็นองค์ย่าโมเนี่ยดูแล้วเศร้า
ดูหมองแต่หลังจากมีการทำพิธีบวงสวง
ขอขมาแก้กรรมกับองค์ย่าโมเนี่ยค่ะดูองค์ท่านเหมือนจะยิ้มแย้มขึ้น
เลยทำให้ตนเองรู้สึกสบายใจไปตามตามกันนี่นะคะ นี่รุ่นใหญ่เลยนี่
ลำแข็งแรงมาก เรื่องเรื่องฝนตกก็เยอะแม่รถติดนะคะ
ใช่นี่เขาบอกประชาชื่นตกหนักมากปฐุมธานีก็ตกแล้ว
มาเช่ด้วย แล้วตรงนั้นน่ะปกติไม่ตกก็ติดนะคะ

มาดูดูดูดน้อยค่ะ

วันนี้เขาก็เลยบอกว่าขอลาหน่อยอะไร
อย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาค่ะคุณผู้ชม มาแน่นอนนะคะ

ว่าพี่มดเป็นยังไงบ้างทำไมไม่มาเกิด

นอกจากตัวของเธอเอง ต้องร้องเพลงนี้ให้ แรง แองจิรี่
ใครต้องทำร้าย ตัวของเธอเองใช่ไหม เธอ แองจูรี่ แต่เขาเคลียร์จบไปแล้วนี่ใช่ไหมเขาเคลียร์จบไปแล้วเนาะ จบแล้วจบแล้ว
เขาเคลียร์กันไปแล้วเนาะมีคนเป็นห่วง
พี่มดก็ออกมาขอโทษของกรมราชธรรมเรียบร้อยแล้วในรายการแฉนะคะ

เขาก็ขอโทษกันส่วนตัวใช่ป่ะคะเรียบร้อยแล้ว
ส่วนวันนี้ก็แฮสแท็กใหม่คุณลิเดียจังอีกแล้วก็ไปหาอ่านในเน็ตแล้วกันนะคะ

วิตเตอร์ก็ขึ้นอยู่ใครอยากรู้มีแบรนด์อีกมากเลย

แต่ว่าไม่ดูก็ไม่ได้นะพี่ลีน่าเราดูทุกวันเลย เหมือนเป็นคนในบ้านแล้วอะ ค่ะ อืมเอา ค่ะเดี๋ยวกลับ
มากันต่อ โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
มีใครชอบทานตะลิงปิงไหมคะยกมือ

ชอบกินมากหลายคนชอบกินทั้งสตูมัน
มันเปรี้ยวสะใจพี่เมย์ได้ทานไหมคะตอนแบบแพ้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่
ไม่ค่ะตอนแพ้เราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากทานของเปรี้ยวเหมือนในละครที่เล่นเลย
ไม่รู้สึกแบบนั้นมีแต่คนถามกินของเปรี้ยวไหม

ไม่ได้รู้สึกอยากทานอะไรเปรี้ยวเลยค่ะ

คนชอบทานตะลิงปิงกันเยอะเพราะมันแบบเปรี้ยวจี๊ดสะใจแล้ว

ทีนี้มันมีมหาลัยหนึ่งค่ะ
รับน้องเฟรชชี่ด้วยการให้น้องกินตะลิงปลิงเยอะ
จนล่าสุดเพจดราม่าแอดดิกต้องออกมาเตือนกันว่า
กินตะลิงปิงเยอะถึงตายนะคะ
นี่ครั้งแรกนี่ไม่เคยได้ยินเหมือนกันคือ

เขาได้รับแจ้งมาว่ามีการจัดกิจกรรมรับน้องบางสถาบัน
ที่รุ่นพี่เนี่ยให้เฟรชชี่กินตะลิงปลิงแบบเยอะ
ซึ่งทุกคนก็มองว่าเออตะลิงปิงก็เป็นผลไม้คงไม่เป็นอะไรหรอก

รุ่นน้องเนี่ยฉี่เป็นเลือด
คือฉี่ออกมาเป็นเลือดแบบหลายคนเลยค่ะ
แต่รุ่นพี่ก็ไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้องกับตะลิงปลิงไง
คือมันดูห่างไกลกันมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เลยต้องมีการออกมาอธิบายกันว่า
อยากให้รู้ไว้ว่าตะลิงปลิงเป็นผลไม้ก็จริง
แต่มันเป็นผลไม้ที่มีกรดออกซาลิกสูงมาก
ถ้ากินเยอะไปมันจะไปจับกับแคลเซียม
ทำให้เกิดนิ้วในไต
นิ้วในไตก่อให้เกิดไตวายเฉียบพลัน
และพีคกว่านั้นถ้านิ้วในไตมันหลุดลงมาที่ท่อปัสสาวะเนี่ย
ปวดท้องมากแล้วก็อาจจะฉี่เป็นเลือดได้
เขาบอกว่ามันมีเคสที่เจออาการไตวายจากการกินตะลิงปลิง
หรือว่าน้ำคันตะลิงปลิงในปริมาณสูงนะคะ
บอกว่าในอาการที่แบบหนักมากลองสังเกตตัวเองนะคุณผู้ชมใครชอบทาน
ถ้าเริ่มมีอาการแบบปัสสาวะไม่ออกตัวบวมหน้าบวมเหนื่อย
มันจะนำไปสู่อาการน้ำท่วมปอดแล้วอาจจะทำให้แบบเสียชีวิต

เขาเลยบอกว่ากินได้แต่กินให้พอดีอย่ากินเยอะเกินไป
แล้วฝากบอกด้วยว่ามหาลัยไหนที่จะรับน้องด้วยวิธีนี้
ให้น้องกินตะลิงปลิงเยอะเยอะเนี่ยรู้ไว้เลยนะว่าถึงตาย
ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองด้วยที่มีลูกหลานเวลา
เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยเรียนวิทยาลัยแล้วลองถามซิว่า
ในการรับน้องมีอะไรมีให้กินตะลิงโปรงตะลิงปลิงไหม
ลองถามข้อมูลให้ละเอียดเพราะไม่งั้นเนี่ย
เปรี้ยวใช่ไหมคะเปรี้ยว คำว่าตะลิงปิงปุ๊บก็คือน้ำลายสอเลย
แต่จริงไม่ใช่แต่เฉพาะตะลิงปิงนะที่ทำให้ไตวายเฉียบพลันได้
มีคนเคยกินแล้วแอดมิตรเลยนะ

คือมินว่ากินแต่พอดีเนอะ
แบบกินให้พอดีอย่ากินอะไรเยอะเกินเลย

แต่บางทีเราไม่รู้ว่าเราพอดีที่ไหน
บางคนอาจจะกินไปได้ตั้งเยอะไม่เป็นอะไร
ในขณะที่บางคนกินไปนิดหน่อย
อ้าวกลายเป็นเยอะของตัวเราไง
เพราะฉะนั้นต้องหัดสังเกตตัวเองด้วย

ให้น้องทานอะไรที่แบบแปลก
หรือว่ามันเปรี้ยวมากอะไรลักษณะแบบนี้

ว่าเวลาเราทานไปเยอะแล้วมันมีผลกับร่างกายขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ย

เหมือนที่เขารับน้องให้ดื่มน้ำไง

จนสมอเร่ไปเลยอะ อันตราย

แต่อะไรที่มันเกินไปเยอะมากไป

คือรับน้องแค่ชวนแบบไปนั่งกินข้าวด้วยกันเฉยได้ไหม
สมัยแม่ผัดเคยโดนรับน้องไหมคะ
โดนแบบว่า แบบไหนสมัยก่อน

แต่มีแต่นะเราปฏิเสธได้

เราปฏิเสธได้แล้วบางทีมีงูอย่างนี้ค่ะ
งูที่ไม่อันตรายงูแบบเหมือนเอามาให้ตกใจ

ที่แบบให้จับต่อกันคือแบบใจใจไหมอะไรอย่างนี้
ปฏิเสธค่ะพี่ก็ไม่ทำ

ไม่เขาเป็นสัตว์คุณเอาเขามาทำแบบนั้นก็คือการทรมาน
มันตายแล้ว ตายแล้ว อ๋อตายแล้วด้วย

ขนลุกเออแบบอะไรประมาณนี้เราก็ไม่ทำ ของพี่เมย์มีไหมรับน้อง
มีแต่ว่าส่วนใหญ่เรา
อะไรที่มันดูโหดร้ายและรุนแรงมากเราไม่ทำเราไม่เข้า
คือเราเลือกแบบนั้นเลือกแบบว่าไม่เข้า
คือบางทีเขาก็จะบอกว่าไม่มีรุ่นพี่รุ่นน้อง
เพราะเธอไม่มาเธอนู่นเธอนี่เธอนั่น
บางทีมันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นเอาจริงนะ
มันอยู่ที่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างเราในการช่วยเหลือกัน
โอเคบางอย่างเรารับแบบน่ารักพอดีพอดี
ที่ทำให้เรารุ่นพี่รุ่นน้องได้รู้จักกันได้รู้จักเพื่อนอย่างนี้
เคไงแต่ไม่ใช่บางอย่างมันดูแบบเกินเรื่อง
มันเยอะมากจนบางทีรถเมย์ก็ไม่ได้ไป

บางทีเด็กจะเหมือนกับไม่กล้าไง
แต่เรามีสิทธิ์นะคะที่จะแบบปกป้องตัวเอง
นี่ไงบางคนอย่างที่หนูบอกไงว่าเขาก็จะกลัวว่า
เดี๋ยวรุ่นพี่ไม่รับเดี๋ยวเข้ากลุ่มกับเพื่อนไม่ได้

สังคมนี้ได้ยังไงถ้าเธอไม่มีรุ่นพี่
เอ้าเปิดเทอมมาพี่ก็อยู่เสกเดียวกับฉัน
เมื่อก่อนก็เรียนปีหนึ่ง โอ้
ตอนนี้ก็ยังปีหนึ่ง

เนี่ยถ้าไม่มีรุ่นพี่เธอจะรู้ได้ไงว่าข้องทรงข้อสอบ
เอ้าอยู่เสกเดียวชัดกัน แล้วท้ายได้ด็อกสุดฤทธิ์ แล้วก็ดอกไปซะ ใช่ อืม เอาเถอะเอาเอาแบบ ดื้อเหรอดื้อเหรอ
นี่เราเป็นรุ่นพี่นะเธอเป็นรุ่นน้องต้องฟังพี่อ๋อฉันซิ่วมา
อุ้ยแรงเลิศเลิศ เราเท่ากันอะไรอย่างนี้
ฉันซิลมา เออเลิศเนอะ

ใจความรู้สึกของเด็กใหม่ที่เข้าไปมันใหม่ไปหมดมันกลัวไปหมด
ยิ่งตอนมาจากมัธยมใช่ป่ะคะมันแบบไม่มีเพื่อนมันก็จะรู้สึกว่าไม่ได้อะ
แต่ว่าสักพักนึงค่ะจะรู้เองว่าเราอยู่คนเดียวได้
เราเจรจาได้แบบคือ อยู่คนเดียวได้สิ
พอปีสามก็มีแฟนสุดฤทธิ์ ใครคะ?
มันรู้มากไปหมดเลยอะเธอ

ตอนปีสามมามีแฟนสุฤทธิ์ไม่อยู่กับเพื่อนไม่เอาละ
พี่รู้เรื่องของทุกคนจริงอะบอกเลย ไม่หนูงงมากคือ

หรือว่ามันเป็นเจ๊มอย เธอรู้จักกับใครเธอรู้จักกับเพื่อนฉันคนไหนเธอบอกฉันมาสิ
เมื่อวานพวกพี่บอยพวกพี่เก๊ก็ถามแองจี้พี่ถามจริง
คนอยากรู้มาก แต่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่แต่เออแต่ก็ไม่ใช่หนูค่ะ

ใช่ค่ะ เอ้า ไปดูเรื่องนี้หลายคนก็รออยู่นะคะว่าคอรมอจะมีแบบว่าเห็นชอบมีไฟเขียวเมื่อไหร่
ไฟ หลายคนบอกว่าเอาเดี๋ยวเนี่ยเดือนนี้กันยายนนะคะ
ค่า เอฟ ที เราก็จะมีการปรับขึ้นแล้วใช่ไหมคะอย่างที่บอกกันไปว่าจะมีการช่วยเหลือในกลุ่มเปราะบางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งคุณสุพัฒนภงพันธ์มีชาวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมีการเปิดเผย
เพราะวันนี้วันอังคารมีการประชุมครม.เนาะก็มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านก็เป็นประธานในที่ประชุม
ซึ่งก็เห็นชอบเรื่องของการกู้เงินเพื่อบริหารภาระค่าไฟของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
โดยให้กระทรวงการคลังเนี่ยค้ำประกัน ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย
งเห็นชอบเข้าสู่การประชุมคอรมอลในสัปดาห์หน้า
สองกลุ่มนั้นก็จะดำเนินการให้ทันในรอบบินเดือนกันยายนนี้
ก็คือปลายเดือนนี้นะคะก็คือจะมีในกลุ่มที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วย
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่เกินห้าร้อยหน่วย
เพราะว่าถ้าเกินจากห้าร้อยหน่วยไปก็คือเท่าที่เรารู้กันก็คือตามขีดที่เขาวางกันไว้เลยนะคะ
นี่แหละก็เรียกว่าจะมีแนวทางที่จะทำคู่ขนานกันไปนะคะ
ในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือประชาชนแล้วก็จะมีเรื่องของการส่งเสริมการติดตั้งโซล่าเซลล์
หลายคนก็ถามเรื่องนี้กันมาค่ะโซล่าลูฟท็อปนะคะก็คือติดตั้งบนหลังคา
หลายคนให้ความสนใจเพราะว่าก่อนหน้านี้พอบอกว่า ค่าไฟผันแปรจะมีการปรับขึ้นหลายคนก็เอ๊ะหรือว่าฉันจะมาใช้โซลาร์เซลล์ดีไหม
หรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่มีโอกาสได้คุยกับพี่มดก็คือ
ถ้าอย่างบ้านอย่างนี้คือมันติดตั้งทีมันก็มีค่าใช้จ่าย
เท่าที่มิ้นเคยถามอะค่ะเคยอยากลองติดเหมือนกัน
แสนค่ะ เท่าที่เคยเคยเช็คราคานะสามแสนค่ะ นั่นแหละก็
ก็ต้องดูว่าจะมีแบบไหนที่มันสามารถที่จะติดตั้งแล้วสามารถที่จะแบ่งเบาภาระในสิ่งที่เราจะต้องมานั่งจ่ายด้วยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย

เขาบอกว่าในระยะยาวนะคะสมมุติเราติดตั้งหนึ่งครั้งอะ เสร็จปุ๊บในระยะยาวก็คืออาจจะลดไปได้เดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่กว่าจะไปทบจากสิ่งที่เราลงทุนไปอะไรอย่างเงี้ย อืม หลายคนก็จะบอก
ยาวใช่ไหมหาเงินมาติดครั้งแรกอะตอนตอนไหนดีสามแสนแรกอะ

ถ้าเกิดสามแสนเราเฉลี่ยว่าเราเดือนหนึ่งเราเสียค่าไฟสามพันมันก็ประมาณกี่กี่กี่สิบเดือนถึงจะ
ตกเลขอะร้อยเดือนป่ะ

วันนั้นที่คุยกับพี่มดของพี่มดก็หลายแสนใช่ไหมคะ
แล้วก็ค่าไฟเนี่ยลดไปได้ประมาณสักแบบสมมุติจากสามหมื่นอาจจะเหลือแบบสองหมื่นลดไปได้หมื่น

เมื่อมีคนเริ่มหันมาใช้เยอะขึ้นนะคะ

ราคามันจะค่อยถูกลงถูกลงถูกลง

ที่ราคาโทรศัพท์มือถือแพงมากมากอะอืม
คนก็ไม่ค่อยกล้าใช้พอคนเริ่มใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้น
มันถูกแบบปรับมาใช้ในชีวิตประจำวันเยอะขึ้น

แล้วราคามันก็ลดลงลดลงเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้แต่ถ้าเกิดติดระหว่างระยะยาวนี่แม่บายนะว่าไม่รู้จะผ่อนแบงค์ได้หมดหรือเปล่า เศรษฐกิจอย่างนี้กลัวผ่อนแบงค์ พี่ค่ะ

บ้านเป็นของแบงค์ รีไฟแนนซ์บ้านอยู่นะแม่ตอนนี้ไปไหนก็รีอยู่นะ รีรีแล้วรีอีกอยู่นั่นน่ะ นี่คือ ผลิตภัณฑ์
ไลโอแฮร์คัลเลอร์แชมพูแชมพูปิดผมขาว
ไปดูเรื่องของคุณเบิ้ลประทุมราชค่ะ
ก็ยืนยันบอกว่าไม่เคยชวนให้ใครมาเล่นหุ้น
กรณีที่เป็นข่าวกันไปก่อนหน้านี้นะคะ
เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยคือผู้เสียหายเหมือนกัน
ก็ออกมาชี้แจงละเอียดยิบเลยทีเดียวค่ะ

ก็ถูกกล่าวหาบอกว่าชักชวนคนไปร่วมลงทุนในหุ้นที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าผมเนี่ยเลือกที่จะเงียบ
แต่คุณก็กล้าที่จะเอารูปผมไปลง

แสดงว่าคุณก็กล้าที่จะให้ผมเสียหาย
ระหว่างทางที่ผมกำลังจะมีงานดี

เกี่ยวกับข่าวเฉาหุ้นดังกล่าว
ผมปฏิเสธไม่ได้ว่ามีการรู้จัก

และผมเองก็ไม่มีปัญหาอะไรกับใคร
แต่ถ้าจะให้ผมมีส่วนเกี่ยวข้อง

ผมบอกตรงว่าผมไม่มีแน่นอน

อย่างของผมได้เลยกรณีการลงทุนผมยอมรับว่าเป็นการร่วมทุนสร้างหนังภาพยนตร์เรื่อง
On Sunday ซึ่งก็รับเงินมาปกติแล้วก็มีสัญญาในการทำปกติ ส่วนเรื่องของการเทรดเขาบอกว่าผม
เป็นอีกบุคคลที่เคยลองเข้าไปเทรดไม่ใช่ผู้ร่วมทุนผมก็อยู่ในกลุ่มที่เสียไปไม่ได้อะไร
เพราะว่าผมไม่มีความรู้แล้วก็เก่งเรื่องแบบนี้ แต่ผมเลือกที่จะไม่พูดเพราะว่าผมก็ต้องให้กำลังใจทั้งผู้ที่สูญเสียและผู้ที่ได้รับผลกระทบตามจังหวะชีวิต
เท็จแค่ไหนผมไม่รู้อย่าเอารูปคนอื่นลงแล้วปั่นข่าวให้คนอยากอ่านจนทำให้ผมต้องเสียงานเสียมิตรภาพ
ยังไงผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอกับข่าวสารทุกวันนี้ผมเองก็ทำมาหากินปกติผมไม่ได้ร่ำรวยอะไรเข้าใจว่าอยากเล่นข่าว
พื่อให้มีข่าวเอาความถูกต้องมาตรวจสอบแบบตรงไปตรงมาดีกว่าครับจากนักร้องบ้านๆคนหนึ่ง
คุณเปิ้ลปฐุมราชเขาออกมาชี้แจงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้
ตอนแรกบอกนักร้องบอนักร้องบอคนก็ไปตามหากันใหญ่
ตอนแรกว่าเอ๊ะเป็นใครตอนแรกก็ไปตกที่คุณใบเตย

วันนั้นก็ที่มีการอ่านอ่านข่าวกันไปสุดท้ายก็เลยบอกว่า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
แต่จริงอย่างที่บอกเขาก็ออกมาบอกแล้วว่า
ทุนในการสร้างหนังของเขา

ก็เราก็คงได้ทราบแล้วแหละเนาะพี่หม่ำเขาไปทำตาเนาะ ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าหลังจากทำก็จะโดนกระแสบูลลี่เยอะมาก

เพราะว่าพี่หม่ำบอกว่าคนที่มาแซวมาว่าแกก็คือแฟนคลับนั่นแหละ
ตามกันอยู่ก็รู้ว่าเออแบบดาราตลกอะ
ก็แซวได้เล่นได้อย่างนี้นะคะ
แกไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าจริงแล้วในการที่ตัดสินใจทำตาเนี่ยนะคะ
คือแกมีปัญหาจริงๆคือหนังตาเนี่ยมันตกมากแล้วจนมันบังอะมันบังตาดำแกน่ะ
การมองมีปัญหานะคะแต่ไม่ได้ว่าตัดสินใจทำเลยนะ
แกใช้เวลา สี่ถึงห้า ปีทีเดียวนะในการที่จะแบบว่าเอาแน่ไหมทำแน่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
จนสุดท้ายตัดสินใจทำแล้วก็โดนกระแสบูลลี่เยอะมาก
ซึ่งพี่หม่ำบอกไม่เป็นไรแกคิดไปในทางสนุกสนานเฮฮามากกว่าไม่ว่ากันนะ
เออ ภาพมันแตกต่าง เดี๋ยวอีกแป๊บนึงมัน
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็เข้าที่ต้องใช้เวลาแป๊บนึงแล้วก็ทำ
ลองไปฟังเสียงพี่หม่ำว่าพี่หม่ำว่ายังไงค่ะ
ดูเข้าที่ยังแม่อะ ดูสิ
บางทีมันก็อายตัวเองแหละแต่ไอ้เราอะเราไม่คิดว่าศัลยกรรม
เราคิดว่าเราเปิดหนังตาขึ้น อ่า เป็นการรักษา
เป็นการรักสุขภาพตาของเราเราคิดอย่างนั้นนะ
คิดว่าผมหนังตาผมเอาดูที่นั่นดูซ้ายมือ
ตาข้างซ้ายเห็นป่ะตาข้างซ้ายมันเห็นชัดเลย
แล้วก็น้ำตาไหลแล้วจะทำให้ตาพร่าได้แต่หมอบอกว่า ห้าหก
แล้วแหละคุณหม่ำต้องรีบไปเอาเอาดึงตาขึ้นนะเพราะจะทำให้ตาพร่าได้
ก็เลยตัดสินใจสี่ห้าปีเหมือนกันแหละ
จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้บูลลี่หรอกผมว่าเขาอยากจะหยอกผมมากกว่าแฟนคลับผมครับผมว่าแฟนแฟนคลับผมเขาอยากเห็นเออใช่เขาอยากเห็นเดิมๆหน้าเดิมๆแต่ บางคนก็บอกมันมันมันมันลืมความ
จริงแล้วมันมันมันมีปัญหาคนที่สูงวัยทุกคนทั้งหญิงผู้ชายแหละ ผู้หญิงผู้ชายพวกเรา

แหละบางทีก็จะเป็นตรงนี้อ่าย้อยตรงนี้บางคนก็
วันนี้พี่หม่ำเขาไปเปิดตัวภาพยนตร์

เป็นศัยกรรมเพื่อการรักษาเนอะ
ใช่ จริงคนที่ตามีตาชั้นเดียวจะเข้าใจ
เพราะว่ามันเป็นปัญหาจริง

ถ้าเกิดไม่หายหรือโตขึ้นตามันไม่แบบออกมานิดนึงหรืออะไรเงี้ย

มันจะบาดทำให้กระจกตาเสียด้วยนะคะ

แหม่มบอกว่าตั้งแต่ทำมาแกไม่มองกระจกเลยนะ

แกกลัวว่าแกจะเข้าใจผิด
แกบอกแกเหมือนเจมส์จิ แกแกไม่ชิดหน้าตัวเองแบบ นั้น ที่ เออแกบอก บางทีแกก็เหมือน เจมส์จิหรือหรือว่าเอ๊ะหรือว่าเราเป็นณเดชน์นะแกว่าอย่างนี้นะคะใช่ไหม ไอ้มาม ชอบ เขามากเลยอะ ชอบ พี่ มาม อืม อ๋อพี่หม่ำ มาคิด ในทางน่ารักู น่า รักแบบนี้ดีโอ้ เอ็นด แล้วแต่ส่วนที่แม่ผัดไทยไปเติมนะครับแม่มีปัญหาส่วนไหนคะ ไม่มี

มีปัญหาส่วนไหน ไม่มีแม่ไม่มี
ปัญหาเลย เติมได้อีกเรื่อย ยังตึงราคาเนาะ อะมาดูคู่จิ้นคู่ใหม่ที่ถือกำเนิดแล้วดีกว่า ตอนนี้แฮชแท็กนี้มาแรง อิงแอฟค่ะ พี่แอฟกับอิงฟ้า คือเขาไปออกรายการสามแซบใช่ป่ะคะอิงฟ้าวราหะ ๆไผล่ะไผล่ะ อ่า อ๋อ
คือคลิปนี้มิ้นก็เห็นแล้วเขาเขินกันมากอะ คืออิงฟ้าเขินจนพี่แอฟเขินอะ

ก็ต้องรอดู เออต้องรอดูในรายการเนอะ

อะไรขึ้นอะไร มันไปพร้อมกันเลยทั้งข้าง
มันต้องยังไงนะอะไรขึ้นอะไรลงไปข้างหน้าข้างหลัง

ดื้อดื้อดื้อดื้อดื้อดื้อ คือยังไง เขามีจังหวะของเขาจริงๆ

ไปทางไหนข้างบนไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง

แต่น้องน่ารักเนาะ

ตอนนี้อิงฟ้างานโฆษณาเยอะมากนะโอ้ยแบบหลายแบรนด์

ช่วงขึ้นนะทำทำทำบุญด้วยลูก
ได้งานแล้วทำบุญทำทำบุญควบคู่กันไป

วันนี้วันเกิดของสุดยอดซุปตาที่หลาย ๆ คนรัก

ใช่แล้วสองฝาแฝดสายฟ้าพายุนะคะ
หลายคนติดตามตั้งแต่แบบคลอดออกมาเลยเนาะ
จนตอนนี้โตเป็นนุ่มแล้วสองคน

วันนี้เขาจัดงานที่บ้านแม่ชมลงรูปไว้เนี่ย
ให้ดูตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงปัจจุบันนี้
ว่าทั้งสองคนเนี่ยเติบโตมาเป็นนุ่มหล่อน่ารัก

น่ารักเนอะ นี่อะ นี่ไง

น้องเอบิเกลน้องสาวก็หน้าเหมือนฝั่ง

นี่ดูสิปุ๊กปิ๊กมากเลยอะหมั่นเขี้ยว

แป๊บเดี๋ยวพี่เมย์เดี๋ยวพี่เมย์จะมี feel นี้หลังจากหลังจากน้องออกมาพี่เมย์ก็จะอุ้ยเวลามันเร็วจังเลย
อยากให้เขาเด็กตลอด แต่รถเมย์ผิวพรรณอะไรดีมากเลยนะ
เต่งไงคะคุณแม่น้ำหนักขึ้น
คือเป็นการท้องที่สวยมากนะ ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปสปอย
กำลังจะบอกว่า คุณแม่ สวย จะจะน้องน้องผู้ชายน้องผู้หญิงไม่เอาเดี๋ยวสปอย ถ้า ผิวดี ใช่ไหม อ๋อ อย่าบอก
เดี๋ยวบอกแล้วค่ะ โอเค เออ
เดี๋ยวรอลุ้น ไปดีกว่าไปดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะสวัสดี

สดกว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา